นางหงาคาราวานฮะนางหงาเขาบอกว่า

เจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
บอกมาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยได้แล้วตอนนี้กลับเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยเต็มตัวแล้ว
โอ้โหแต่ว่ามีน้าหงามาครับ
สุรชัยจันทิมาธรนหงาคารวาลศิลปินเพื่อชีวิตชื่อดัง
และเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณสินโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า
จริงเหรอนะครับจึงไม่อยากมาเมืองไทยนะหรือว่าเป็นเรื่องธุรกิจนะครับ
จัดการของสายทัวร์ไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามแต่ศิลปินขึ้นอยู่กับผู้จัดการ
ลบเถอะครับทวิตนี้คุณพิธามันกลายเป็นตะกะที่ทำให้ดูงี่เง่านะครับ
ก็ยังเป็นที่สนใจอยู่ไกลถึงต่างแดนนะเพราะมีสื่อของสหรัฐอเมริกาและสื่อของต่างประเทศ
นำเสนอข่าวนี้นะครับบอกว่านายพิธาริมเจริญรัฐนักการเมืองและ
เขาใช้นะเขาใช้นะเขาใช้ว่านายกรัฐมนตรีไทยนะครับ
แต่การที่แม่สื่อนอกเอาไปตีข่าวแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
ก็สามารถสื่อให้คนรับรู้ได้ทั่วโลกแล้วครับ
ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นเป็นเรื่องทางการเมืองไปได้